คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือไปที่เมืองรถม้าจังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะ
แตกตื่นกันทั้งจังหวัดเลยค่ะฉันอ่านข่าวนี้ฉันก็ตื่นไปด้วยเลยนะคะ
มีพลเมืองดีเข้าไปพบรถกระบะจอดอยู่สตาร์ทรถเอ๊ะ
มันจะเกิดลางไม่ดีเหมือนกับที่เราอ่านข่าวอยู่ทุกวันหรือเปล่า
ฆ่าตัวตายด้วยการรมควันหรือเปล่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทั้งชาวบ้านเอง
ตำรวจเองทั้งกู้ภัยเองก็ต้องไปแบบนี้ค่ะ
เคาะกระจกเคาะหลังคาเขย่ารถปรากฏว่าคนข้างในตื่นไหม
ไม่ตื่นตื่นไหมไม่ตื่นเวลาผ่านไปแล้วสิบห้านาทีก็ไม่ตื่น
มันจะเกิดรางร้ายหรือเปล่ามันจะเกิดอะไรไม่ดีหรือไม่
เนี่ยเคาะหลังคารถแบบนี้ค่ะพี่ตำรวจแกทำทุกวิถีทางค่ะ
แล้วพี่กู้ภัยคือโยกรถเลยอะ ใช่เขย่ารถอะคุณ
แล้วกระบะแหมหนักเป็นตันเขย่าจนกระทั่งสะเทือนก็ไม่ตื่นค่ะ
ทำยังไงก็ไม่ตื่นเฮ้ยมันจะเกิดรังไม่ดีหรือไม่
คือเขายังมีชีวิตอยู่ไหม แล้วเนี่ยค่ะสุดท้าย
รถกระจกลงมา ตื่นมีสติ สิบห้า นาทีผ่านไป อ้าว
พี่เขาเป็นอะไรอะคะ เมาแล้วไม่ขับนอนหลับสนิทจ้า
ก็บอกเองว่าเมาไม่ขับไม่ใช่เหรอ แต่คุณอยู่ในรถ เอาสุดท้าย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปจอดที่ป้อมยามไม่ค่ะพี่แกขับไปเลยแบบนี้ค่ะ
สงสัยว่าจะกลัวความผิดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือกลัวเมียตาม
ต้องสกัดจับหน่อยไหมเพราะว่าเขายังเมาอยู่ใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะ
ประเด็นคือไปหลับกลางสี่แยกใช่ไหม ยังไม่ส่างเลยอะคุณเนี่ยแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็ตกใจนะคะตำรวจสภเมืองลำปางก็ต้องช่วยกันนะคะ
ทีนี้จุดเกิดเหตุชี้พิกัดนิดหนึ่งค่ะด้านช่องจราจรด้านขวาสุด
ที่บริเวณแยกนากวมลำปางเชียงใหม่ค่ะไปเชียงใหม่คุณค่ะ
ทีนี้ตำรวจเองก็หลังจากพี่แกขับหายไปไม่ได้มีโอกาสคุยกัน
ไม่ได้มีโอกาสถามไทยตำรวจคาดว่าน่าจะเมาแล้วก็ง่วง
ง่วงแล้วแกก็ทำตามกฎกติกาเมาไม่ขับเลยหลับดีกว่า

ไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะมันขับออกมาแล้วไง

คือมันไม่ใช่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวแล้วล่ะว่า
เออเมานี่นะเอ้าหลับดีกว่าอย่างนี้เหรอ?

คือคุณถ้าเกิดว่าคุณเมาแล้วคุณต้องไม่ขับแต่ต้นนะ
ถูก ถูกต้องสุดท้ายเดี๋ยวโดนเมาแล้วขับด้วยนะ